ไปดูสถานการณ์อุทธกภัยครับตอนนี้ภาคเหนือหนักแล้วฮะ
อีสานก็น้ำท่วมหลายจุดครับคุณผู้ชมครับ
เป็นชายนะครับเก้าปีแล้วฝนตกหนักนะครับ
ดินเนี่ยนะฮะมันไหลลงมาชนครัว
ปั๊บลงไปในน้ำยมนะฮะกู้ภัยเนี่ยนะครับต้องเร่งช่วยเหลือ
นะครับยังติดอยู่นะแต่ผู้บาดเจ็บนะครับ
ยัง ยัง ยังมีอาการดีอยู่นะครับยังไม่เป็นลมยังไม่
อะไรนะฮะ อ่าพี่น้องที่อยู่ข้างบนนะครับถอยออกจากอ่า
เป็นน้ำไหลนะครับ เพราะว่ามันพังลงมาเรื่อยนะครับ อันนี้
เป็นภาพบ้านนะครับที่ สไลด์ลงมานะครับเป็นห้อง
ครัวนะครับลงมาทั้งห้องเลยสไลด์แผ่นที่ทับอยู่
นะครับ เป็นแผ่นแผ่นพื้นนะครับกับแผ่น ผนัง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
ออกไหมลุง เดี๋ยวเดี๋ยว ยังยังยังยัง อ๋อ
เป็นนาทีที่อาสาสมัครกู้
ภัยข่าวภาพพิศนุโลกครับแล้วก็ชาวบ้านนะฮะหมู่สองบ้าน
ชาวบ้านที่บ้านอยู่ริมแม่น้ำยมครับมันถล่มลงไปในแม่น้ำ
ส่วนนั้นเป็นครัวนะขาของเขาถูกทับด้วยแผ่นปูนที่ทำพื้นบ้านนะครับ
ใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงจึงสามารถช่วยเหลือผู้บาดเจ็บขึ้นจากน้ำได้
แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรทราบชื่อผู้บาดเจ็บคือ
ในชวะมีแหยมอายุเจ็ดสิบเก้าปีครับท่านมีบาดแผลที่ศีรษะแล้วก็เจ็บปวดฟกช้ำบริเวณขาทั้งสองข้าง
นายนิรุธนาคเจือทองผู้ใหญ่บ้านวังเป็ดเปิดเผยบอกว่าเหตุการณ์นี้ถือเป็นครั้งแรกของหมู่บ้านนะครับ
สาเหตุเนื่องจากมีฝนตกอย่างหนักเมื่อคืนนะครับทำให้ดินที่ยื่นออกไปจากตัวบ้านประมาณเจ็ดเมตรนะครับ
มันอุ้มน้ำเต็มที่นะครับคุณผู้ชมคุณวราพรนะอุ้มเต็มที่ปั๊บมันไม่ไหวแล้วครับ
มันไหลลงไปนี่ฮะใน แม่น้ำยมแบบนี้ นี่มองด้วยสายตาได้เลย นะครับ สไลด์ลงไปเลยคะเนี่ยอืม
ห้องครัวนะครับมันยื่นออกมาจากบ้านประมาณสี่เมตรก็เลยถล่มลงไปด้วย
ไปดูที่เพชรชบูรณ์กันบ้างนะครับน้ำป่าไหลเข้าท่วมบ้านเรือนนะครับ
ประชาชนที่ตะบนตาดกลอยอำเภอลมเก่า
ชาวบ้านสิบกว่าหลังคาเรือนครับถูกตัดขาดออกมาไม่ได้แล้วครับคราวนี้
ระดับน้ำเนี่ยสูงแล้วก็เชี่ยวกรากครับพบว่าบริเวณถนนหลวงหมายเลขสองสอง
เชื่อมระหว่างโคกมนกกกระทอนเนี่ยตรงข้ามสะพานแม่น้ำป่าศักดิ์เนี่ย
ถูกกระแสน้ำตัดคอสะพานขาดครับ ทำให้กู้ภัยไม่สามารถเข้าพื้นที่ได้
เจ้าหน้าที่หมวดการทางลมเก่าเนี่ยเอาอุปกรณ์อำนวยความสะดวก
แล้วก็เจ้าหน้าที่เข้าไปดูแลพื้นที่นะครับแล้วขอให้ประชาชนระมัดระวังน้ำป่า
เพราะว่ายังมีฝนตกหนักตลอดนะครับแม้ว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานั้น
ระดับน้ำจะลดลงแล้วบ้างก็ตาม ไปดูสถานการณ์ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
อีสานกันบ้างนะครับฝนที่ตกหนักตั้งแต่ช่วงเมื่อวานนี้
สิบสองชั่วโมงต่อเนื่องนะครับทำให้ถนนหลายสายในจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
เกิดน้ำท่วมขังรอการระบายโดยเฉพาะเขตพื้นที่เทศบาลตำบลพนมไพร
อำเภอพนมไพรนะครับมีน้ำท่วมถนนสายร้อยเอ็ดมหาชนะชัย
และถนนสายพนมไพรร้อยเอ็ดสูง ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตร
ไม้บรรทัศน์หนึ่งคุณผู้ชมนะฮะรถเล็กอย่าไปเลยครับ
เขาบอกสัญจรลำบากแต่ผมแนะนำเลยว่าอย่าไปดีกว่าอย่าเสี่ยง
ส่วนด้านหน้าโรงพยาบาลพนมไพรนะครับมีน้ำท่วมนะฮะทางเข้าออกนะครับ
ทำให้รับส่งผู้ป่วยทุลักทุเลครับแล้วก็มวลน้ำเนี่ย
มันไหลมันก็ไหลมารวมอยู่ตรงโรงพยาบาลเพราะว่ามันเป็นจุดรุ่มต่ำพอดีฮะ
ขณะที่เขื่อนพนมไพรยะโสธรนะครับ จะเปิดประตูระบายน้ำเพิ่มนะครับ
ซึ่งอาจจะทำให้ระดับน้ำท้ายเขื่อนเพิ่มขึ้นเรื่อย
จึงแจ้งให้ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ตามลำน้ำชีเก็บทรัพย์สินขึ้นที่สูงเอาไว้ก่อนครับ
ก็ส่งกำลังใจให้ชาวพิษณุโลก ชาวเพชรบูรณ์แล้วก็ชาวร้อยเอ็ดด้วยนะคะ แล้ว ครับ ฮะ